ขยับมาที่จังหวัดระยองมีเหตุชวนสยองเกิดขึ้นหนุ่มคนหนึ่ง
กอดคอสาดกระสุนกอดคอซึ่งไม่ใช่เพื่อนฮะ
และสาดกระสุนปืนไปทั่วพลุนไปทั้งเมืองเหตุการณ์นี้
มาจากผลสืบเนื่องเรื่องของความเมาเท่านั้นเองฮะ
เป็นเหตุการณ์คือใส่ซาวเข้าไปนะ
และเหตุการณ์จริงยิ่งกว่าในซาวอีกฮะ น่ากลัว
เดือดมากเดือดยังไงมีหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่าคุณอนิวัฒน์
ตากิบนอกอายุ ยี่สิบ ปีอนิวัฒน์คนนี้สวมเสื้อสีดำ
กำลังจะเดินเข้าไปเอาเดินเข้าไปสิเดินเข้าไปเรียบร้อย
เสร็จจากในร้านร้านขายของฮะร้านขายของชำเลขที่ห้า
ขออภัย ห้าร้อยแปดสิบเก้า อยู่ที่มาบยางพรอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง
ซื้อของเสร็จเรียบร้อยก็กำลังจะกลับไปด้วยมอเตอร์ไซคันเก่า
แต่ระหว่างที่ซื้อของเสร็จและเดินกลับมา
ใครจะคาดคิดว่าชะตากูใช้คำว่ากูเลยเหรอ
ใช่สิอนิวัฒน์พูด ชะตา กูเกือบขาด เพราะอะไรนะครับบิด กุญแจ ปุ๊บ เดิน
หนุ่มคนนี้เสื้อขาวชายปริศนาเดินมา

แต่หนุ่มคนนั้นมาถึงควักปืนขึ้นมา
แล้วกอดคออนิวัฒน์เหมือนรักกันมาห้าสิบปี

ไอ้นี่ยิงไล่ตามโดนอนิวัฒน์เนี่ยด้านขวามือฮะ
โดนแขนขวากับนิ้วก้อยขวา
ทำให้อนิวัฒน์ได้รับเคราะห์ดีมากนะ
แล้วตอนที่เดินไปตรงนู้นเดินไปที่รถสีรถรถเก๋งคันนี้
คือเขายิงยี่สิบนัดมีคนนั่งนับให้เดี๋ยวนะ
ปืนปืนบ้าปืนกลเหรอยี่สิบนัด
ปืนธรรมดานี่แหละยิงบรรจุได้สิบห้านัด

มันพกแมกกาซีนมาเปลี่ยนแล้วมันยิงต่อจนหมด
ไม่แล้วเมื่อกี้เห็นยิงจังหวะนึงมันทำอะไรมันเต้น
มันเต้นใช่ผมเปลี่ยนแมกกาซีนแล้วมันเต้นยิงยังยิงยัง
มันรู้มันเต้นใครมันโชว์ใครไม่รู้อะไรดนใจ
ฮะเหตุการณ์ดังกล่าวนี้บอกอีกทีในพื้นที่ของมาบยางพร

ขณะที่อนิวัฒน์ตกใจขีดสุด
ไม่รู้จะหยุดตรงไหนพยายามวิ่งหนีไป
โดนยิงเข้าให้เคราะห์ดีไม่โดนจุดสำคัญ
นี่คือผลพวงจากเหตุการณ์ที่มีการรัวยิงพลุนไปทั้งเมืองเลยครับ
พลุนขนาดไหนรถยนต์ที่ขับไป
กำพงกำแพงพลุนไปหมดเลย

คืนวันคริสต์มาส ยี่สิบห้า ธันวาพอดิบพอดี โอ้โห

เจ้าหน้าที่ช่วยจับตัวคนร้ายรายนี้ให้ได้
เพราะพฤติการอันตรายเป็นภัย
ต่อมวลมนุษยชาติเหลือเกินจริง
นี่คือเหตุการณ์ที่จังหวัดระยองนะฮะ